เช้าบินทบาทกลางวันเป็นขอทาน

เฮ้ยร้องหมอปลาสิคะรออะไร
ชาวบ้านบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจเลยอะ

ชาวพุทธโดนย่ำยีหัวใจเหลือเกินนะคุณผู้ชม
นี่เดินอยู่ นี่ค่ะนี่ใช่
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้นะคะแอบถ่าย
คือพระเนี่ยเดินไปในห้างแห่งหนึ่งย่านรังสิต
พระสงฆ์รูปนี้เดินเข้าไปในห้างสักประมาณตอนสิบเอ็ดโมงเช้า
เดินเข้าไปในห้องน้ำของห้างนะคะ
ตอนเข้าเนี่ยเห็นไหมใส่ชุดอะไร
เครื่องแบบพระค่ะใส่จีวอนสีส้มแบบนี้
แต่ตอนออกมาปุ๊บแปลงร่างได้ฮะ

นี่นี่ออกมาแล้วซ้ายกับขวาเทียบกันนะ
มซมซสวมหมวกใส่แว่นตาดำ
เอาพูดตรงคล้ายกับขอทาน
เอ๊ะคือคล้ายขอทานหรือเปล่า

พอออกจากห้างปุ๊บไปนั่งขอทาน
นี่ค่ะชาวบ้านเห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็เลยบอกเอ๊ะเป็นพระปลอมหรือเปล่า
ก็เลยมาร้องเรียนกับหมอปลาให้ช่วยตรวจสอบ
แล้วก็จัดการกับพระนอกรีดหน่อยนะคะ
นี่เรียนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสัยด้วยนะคะ
ท่านกำกับดูแลสำนักพุทธนะคะ
ปรากฏว่าทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ค่ะไปตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่า พบว่าเป็นพระปลอมจริงค่ะ

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้าห้างดังกล่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ฟังตรงนี้ยิ่งปวดหัวใจเข้าไปอีกนะคะ
พี่วินบอกว่าพระแบบนี้ไม่ได้มีรูปเดียว
แต่ยังมีอีก สี่ถึงห้า รูปที่สวมรอยเป็นพระแล้วก็แปลงกายเป็นขอทานในวันเดียวกันโดยมักจะมาแบบนี้ในทุกเช้าประ
มาณตีห้าแต่งกายคล้ายกับพระมาจับกลุ่มกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หน้าป้ายรถเมย
จากนั้นก็แยกย้ายกันไปเดินเรียรัยตามจุดต่าง
แล้วเวลาเรียรัยเสร็จนะฮะก็จะสวดมนต์
มนต์เป็นไหมล่ะไม่เป็นสักคนหนึ่งเลยอะ

รู้ไหมพูดอะไร เจริญพรโยม อะไรฮะ
แค่นี้เลย ใครก็พูดได้ดิฉันก็พูดได้เหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้พระปลอมเยอะมากแล้วมาบ่อยมาก
ก็เลยอยากให้ฝ่ายปกครองช่วยกันกวดขัน

อย่ามาใช้ผ้าเหลืองหากินกันแบบนี้นะคะ

วงการพระพุทธศาสนาเขาจะเสื่อมเสีย
ครับ ใครจะกล้าทำบุญอะเจอแบบนี้เจอข่าวแบบนี้บ่อยไม่กล้าหรอกนะคะ